ติดตามความคืบหน้าคดีหั่นศพกันหน่อยนะคะตำรวจพบลายนิ้วมือแฝงในถุงดำที่ใช้บรรจุศพตอนนี้ก็เลยเร่งประสานไปยังสถานทูตทุกแห่งนะคะในการที่จะประสานตรวจสอบหาข้อมูลของผู้เสียชีวิต
ขณะที่พยานหลักฐานนั้นยังชี้ชัดเจนว่าศพนิรนามนั้นถูกผู้อื่นทำให้ตายก่อนจะนำมาแช่แข็งค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกพนักงานสอบสวนและตำรวจชุดคลี่คลายคดีพบศพชายชาวต่างชาติ
ที่ถูกหั่นแยกชิ้นส่วน แช่ไว้ในตู้แช่แข็งขนาดใหญ่ภายในอาคารพาณิชย์ ซอยสุขุมวิท ห้าสิบหก
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ ซึ่งพลตำรวจโทสานิตบอกว่าแม้ผลการตรวจพิสูจน์ศพผู้ตายยังไม่ชัดเจน
แต่ตำรวจก็ตั้งสมมุติฐานว่าผู้ตายเป็นชาวยุโรปอายุระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ถูกผู้อื่นทำให้ตาย
และศพมีสภาพเปลี่ยนแปลงก่อนถูกนำไปซุกซ่อนในตู้แช่แข็ง จึงเชื่อว่าผู้ก่อเหตุนั้นน่าจะอยู่ในกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสามคนนี้
แต่ตำรวจยังต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกุมรอบคอบ เพราะผู้ต้องหาทั้งหมดก็ยังให้การปฏิเสธ
ขณะที่การตรวจสอบที่เกิดเหตุพบลายนิ้วมือแฝงในถุงดำที่บรรจุศพแช่แข็ง
จึงสั่งการให้ทุกสถานีตำรวจประสานสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษ สหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศต่างๆ
ตรวจสอบข้อมูลว่าเจ้าของลายนิ้วมือแฝงนั้นเป็นพลเมืองของประเทศตัวเองหรือไม่ค่ะ
พร้อมกันนี้ก็ยังเร่งติดตามตัวหญิงสาวชาวสุรินทร์ซึ่งเป็นภรรยาชาวไทยของนายปีเตอร์แอนดรูโคเตอร์
หลังจากที่นำพยานซึ่งเป็นคนขับรถส่งตู้แช่แข็งให้นายปีเตอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ที่บ้านเช่าภายในซอยเอกมัย สิบสอง ทำให้พบความเชื่อมโยงและให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดรายละเอียดได้นะคะ ส่วนเรื่องผลการชันสูตรชิ้นส่วนชาวต่างชาติที่เสียชีวิต
ทีมแพทย์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ขอเวลา สอง วัน ในการจัดทำรายงานอย่างเป็นทางการ
และจะส่งผลการชนะสูตรให้พนักงานสอบสวนประกอบสำนวน แต่เบื้องต้นทราบว่าร่างกายภายนอกของผู้ตายไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายร่างกาย
หรือว่าร่องรอยกระสุนค่ะ ส่วนเรื่องการตรวจสอบและติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการปลอมหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตข้ามชาติ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวระบุว่า
นอกจากนี้ตำรวจก็ยังสามารถยืนยันตัวบุคคลของนายปีเตอร์ หรือชื่อจริงว่านายเฮอร์เบิร์ตเกรย์เรอฟรองอายุ หกสิบสาม ปี
ภูมิลำเนาที่บัลติมอร์รัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกา ส่วนกลุ่มผู้ต้องหามีพฤติกรรมรักร่วมเพศหรือไม่นั้นยังไม่พบข้อมูลค่ะ